ก็ได้ออกแถลงการเรียกร้องสมาชิกทั่วโลก
ให้ส่งจดหมายถึงนายกรัฐมนตรีของไทย
ให้ปล่อยตัวนายวัฒนาเมืองสุขแก่นำของพักเพื่อไทย
โดยทันทีอย่างไม่มีเงื่อนไขนะครับ
ขณะที่วันพรุ่งนี้บุตรสาวของนายวัฒนาและทีมทนายความ
ค่ายสุรศรีหลังจากที่ไม่มีความเคลื่อนไหว
ว่าคศจะนำตัวนายวัฒนา
มาฝากขังที่สารอาญากรุงเทพใต้
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้นะครับนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.

ซึ่งเป็นสถานที่ควบคุมตัวในวัฒนาโดยได้เจรจา
เพื่อขอเข้าพบแต่ว่าทางกองพลทหารราบที่เก้าปฏิเสธ
ให้เหตุผลว่าไม่สะดวกให้เข้าเยี่ยม
แต่ก็นำภาพนายวัฒนาในอริยบท
นั่งในห้องรับรองจำนวนสองภาพ
ให้คณะนปชดูแล้วก็ยืนยันว่าต้องการให้นายวัฒนา
ได้พักผ่อนแก่นำจึงฝากของกินและรูปปั้นไก่ชน
มอบเป็นกำลังใจให้กับนายวัฒนา
ขณะที่นางสาววีรดาเมืองสุขบุตรสาวของนายวัฒนา

สถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย
เพื่อขอให้องค์กรระหว่างประเทศด้านสิทธิมนุษยชน
ตรวจสอบการดำเนินการกับผู้เห็นต่างทางการเมืองของคอสช.
ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนหรือไม่
พร้อมบอกด้วยนะครับว่าคอสชได้ต่อโทรศัพท์สายตรง
ให้ได้คุยกับพ่อเพื่อให้กำลังใจกันในเวลาสั้น
โดยนายวัฒนาบอกให้ใจเย็นๆ
ล่าสุดพลตรีธรรมนูลวิถีผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เก้า
บอกว่าทางหน่วยได้พยายามพูดคุยเกลี้ยกล่อมให้นายวัฒนากินอาหาร
แต่ว่านายวัฒนาปฏิเสธโดยตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะครับ
นายวัฒนาดื่มแต่น้ำมะพร้าวพร้อมกับกินเนื้อมะพร้าวเป็นจำนวนสี่ลูก
หากในวันพรุ่งนี้นายวัฒนายังไม่ยอมกินอาหารก็แสดงว่ามีเจตนาประท้วง
ทางหน่วยต้องให้แพทย์เข้าทำการตรวจเช็คร่างกาย
หลังจากนั้นจะต้องมีการพูดคุยถึงเงื่อนไข
หากนายวัฒนายังไม่ยอมรับก็จะต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ซึ่งอยู่ที่กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร
ออกแถลงการเรียกร้องสมาชิกทั่วโลก
จดหมายถึงนายกรัฐมนตรีของไทย
เรียกร้องให้ปล่อยตัวนายวัฒนาทันทีอย่างไม่มีเงื่อนไข
โดยระบุว่านายวัฒนาเป็นนักโทษทางความคิด
ที่ถูกควบคุมตัวเพียงเพราะใช้สิทธิ์เสรีภาพ
ในการแสดงออกอย่างสงบ
ของออกแถลงการเรียกร้องให้ปล่อยตัวนายวัฒนาทันที
พร้อมกับให้ทหารหยุดคุกคามนักการเมือง
นักวิชาการและนักกิจกรรมทางสังคมด้วย
โดยในแบรดอดัมผู้อำนวยการภูมิภาคเอเชีย
ประชาชนไม่สามารถแสดงความเห็นเกี่ยวกับร่างรัฐมนูลได้
ก็ไม่มีอะไรรับรองเรื่องเสรีภาพ
การแสดงความคิดได้อีกต่อไปครับ